ศรีสะเกดที่นี่ชาวบ้านก็ฮือฮากันยกใหญ่
เพราะมีการค้นพบตะเคียนอายุกว่าสองร้อยปี
ชาวบ้านก็เลยไม่พลาดไปที่นี่ดีกว่า

คือเป็นตะเคียนที่อายุเก่าแก่ด้วย

แล้วก็ขุดพบด้วยนะคะที่อ่างเก็บน้ำ
บ้านหนองเข็งอยู่ที่ตำบลกฤษณาอำเภอขุขันจังหวัดศรีสะเกด
ที่แห่งนี้เป็นที่อยู่ของต้นตะเคียนยักษ์อายุสองร้อยปี
ที่ขุดเจอในอ่างแห่งนี้อ่างเก็บน้ำแห่งนี้โดยบังเอิญด้วย
ไปถามกำนันตำบลกฤษณาหน่อยนะคะคุณทองขันสมศรี
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าต้นตะเคียนนี้นะ
ปรากฏขึ้นมาจากการที่ระดับน้ำในอ่างเก็บน้ำมันลดลง
ก็เลยทำให้ชาวบ้านมาเห็นแล้วแจ้งเรื่องนี้
เพื่อให้นำรถไปขุดและนำตะเคียนขึ้นมา
น้ำลดตะเคียนผุด
เดี๋ยวมันได้ยินจากที่ไหนเรา
ก็ปกติเป็นต่อแต่นี่เป็นท่อน

ใหญ่ขนาดนี้แต่เขาบอกว่าไม่ว่าจะขุด
พยายามทำวิธีไหนในการที่จะยกตะเคียนท่อนนี้ขึ้นมาจากน้ำ
ก็ไม่สามารถเอาขึ้นมาได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว
ก็เลยทำให้ชาวบ้านต้องมีการอัญเชิญ
ท่านเจ้าอาวาสวัดบ้านสวัสดีมาทำพิธี
ขอเชิญแม่ตะเคียนขึ้นจากน้ำ
พอทำพิธีได้ไม่นานสุดท้ายแบบนี้ค่ะคุณ
ตะเคียนต้นนี้ขึ้นจากน้ำได้สำเร็จ
แล้วชาวบ้านเขาก็เลยนำต้นตะเคียนนี้ไปไว้ที่วัดบ้านสวัสดี
แล้วคุณดูนะตะเคียนนี้ไม่ธรรมดายังไง
ความใหญ่ยาวของเขาสามคนโอบนะ
แล้วก็อายุเก่าแก่ถึงสองร้อยปีอย่างที่บอก
ด้วยเหตุนี้แหละค่ะก็เลยทำให้มีเหล่าผู้ที่มีจิตศรัทธาสาธุชน
เขามีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของตัวลงตัวเลขเขารับรู้ข่าว
ก็เลยพากันมาที่วัดแห่งนี้มาขอโชคขอลาบกันอย่างต่อเนื่อง
บางคนก็ใช้การเพ่งดูนี้บางคนก็ใช้การลูบลูบลูบไล้ทาทาถูถูมองมองจ้อง
จ้องเห็นไหมแล้วแต่แล้วแต่เทคนิคของใครของมันเลย
ก็แต่ละคนก็ต้องบอกว่าเขามองเห็นอะไรที่มันแตกต่างกันออกไปนะ
แต่เห็นแล้วอย่ารอช้า ยังไง

เอา อะไรหมด ลอตเตอรี่

ถูขึ้นถูลงถูจนแบบโอ้ยเล็บหลุดเลย

มันแค่เหมือนแบบเปิดทางเปิดโลกเปิดให้เรามองเห็น

เป็นวิธีการเนอะแล้วแต่ใครถนัดใครชอบอะไรก็ว่ากันไป